นี่ไม่รู้แบบไหนแต่ยายคนนี้แบบชิลแบบฟิต

การแข่งขันเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับ

ไม่เนย เออยังได้อีกใช่ไหม เออ

ดูจังหวะการก้าวสิดอม

คุณผู้ชม แล้วทำไมดูแบบดูแบบกระฉับกระเฉง

ผมเกินครึ่งยายมานิดเดียวเอง

เนี่ยวิ่งพร้อมกับนักมวยเลยคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวมีการไปสอนมวยให้เด็ก
ด้วยนะ สอนมวยให้เด็กดูนี่ ดูท่า
โอ้เด็กตัวเล็กก็เรียนมวยตามคุณยายคนนี้เลยฮะ มวยไม่พอมีฟ้อนรำด้วย ครับ
มีโชว์สเต็ปฟ้อนรำ

ยายเอาทุกทางเลยนะครับเป็นจุดขายของคุณยายเขาครับนักข่าวก็เลยไปเลยที่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ stand-in อะไรนะนี่คือคุณยายเมื่อกี้เหรอ โอ้โห
คือเอาล่ะมีมีคนคอยประคองตัวแต่ว่าไอ้การที่จะจับแล้วแล้วทรงตัวอยู่ได้นะมันมันก็ต้องใช้แรงของตัวเองเยอะแล้วนะ

ร่างกายคุณยายนี่สุดยอด พวกเราไม่ไหวฮะสู้ยายไม่ไหว
นี่คือยายรวงทรัพย์ประโคนอายุแปดสิบครับ
แล้วก็มีนวมคู่ใจสีชมพูของคุณยายเขา
โชว์ลีลาตั้งกาดครับอ่าตั้งกาดด้วย
ออกหมัดหน่อยไหมยายออกหมัดหน่อยไหม มี

ผ้าถุง ธรรมดา ผ้าถุง เออผ้าถุงอาจจะไม่ธรรมะทแมงเท่าไหร่

รวงเล่าว่าปกติชอบออกกำลังกายอยู่แล้วโดยเฉพาะวิ่งนี่แหละ
ยายสนุกยายไม่เครียดวิ่งแล้วจิตใจแจ่มใส
ยายกินน้ำพริกผักแล้วก็ปลา
ผมก็กินอย่างนี้นะทำไมไม่ฟิตได้แบบคุณยายเนี่ย

แล้วก็นอกจากชอบซ้อมมวยแล้ว
เต้นด้วยรับจ๊อปเต้นโชว์ตาม งานครับ โอ้โ ฮ
ก็มีคนจ้างยายรวงอยู่เรื่อยนะ
อย่างคุณสุชาครีคนนี้เป็นเจ้าของค่ายมวย

เล่าให้ฟังว่ายายรวงอะเพื่อนบ้านผมเอง ค่ะ
เห็นยายมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กแล้ว
ที่ผ่านมายายรวงก็มักจะมาดูการซ้อมมวยที่ค่ายเป็นประจำครับ
แล้วก็ชอบมาสอนเด็กชกมวยด้วย
คุณแจ็คบอกนอกจากยายรวงชอบออกกำลังกายก็เป็นกองเชียร์ตัวยง แต่ ยายแกมีวีรกรรมนะ เคยเอาศอกไปกระทุ้งด้านหลัง คนอื่นนะ จนฟันร่วงมาแล้ว ไม่รู้ฟันคนที่โดนกระทุ้งหรือฟันยายนะ เออ เออแล้วคุณยายก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายไป สุด ยอด เคยทำอะไร เออ โอ้โ ฮ โอ้โ ฮฟันคนเดียว กระทุ้ง สิ ฟันคนที่ โดนกระทุ้ง สิ
คุณแจ๊คก็บอกดีใจมากที่คลิปของคุณยายเนี่ยเป็นไวรัลแบบนี้ครับเป็น แรงบันดาลใจให้คนลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วก็กินผักกินปลากินน้ำพริกนะ ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวบอกที่ บ้านแล้วบอกที่บ้านแล้วไม่ต้องทำกับข้าวอย่างอื่นแล้วนะ เออน้ำพริกผักน้ำพริกผัก อ่า เออ เออ เออ น้ำพริก ผัก ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ นอนให้ เพียงพอ รับจ้างเต้น